วันนี้พี่ศรีนานทีจะมีคนปรบมือบอกพี่ศรีทำเก๋

คือวันนี้พระเอกของเราคือศรีสุวรรณจัญญา
นะฮะเลขาธิการน้องถึงขั้นไอเลย
พี่บอกพระเอกคือศรีสุวรรณจัญญา
เขายื่นคำร้องอย่างนี้ในกรณีกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน
ผู้ว่าการสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินขอให้ตรวจสอบ
การใช้จ่ายเงินแผ่นดินกรณีการลดไฟแห่งประเทศไทยครับ
คือจะว่าจ้างบริษัทเอกชนเนี่ย เปลี่ยนป้ายชื่อสถานีกลางบางซื่อ
เมื่อวานนี้เราฟังข่าวนี้กันทั้งวันเลย
เราเห็นป้ายคนไทยส่วนใหญ่ก็จะจำได้ว่าที่นี่คือที่ถ่ายฉีดวัคซีน
ใช่ค่ะ ถูกต้องไหมฮะถือว่าเป็นที่ฉีดวัคซีนที่ใหญ่
ติดปากและ สถานี กลาง บางซื่อ ค่ะ จุดใหญ่จุดแรก นะฮะ แล้วก็จะเปลี่ยนจากสถานีกลางบางซื่อเนี่ย
เป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วก็จะมีตราสัญลักษณ์ของรอฟทคือ
ไม่ค่ะ นี่เลยเป็นอย่างนี้เลยแล้วก็มีสัญลักษณ์ของรฟทรถไฟไทยเนี่ยนะครับ
ทั้งหมดคนเขาแอบตกออกตกใจนึกว่าจะสร้างตึกอีกหนึ่งตึก
คือสามสิบสามล้านบาท คำถามที่วันนี้พี่ศรีสุวรรณจัญญาเนี่ย ค่ะ
เขาจะเข้าไปยื่นเรื่องเนี่ยว่าแพงเกินไปไหม
เขาบอกว่าพบพิรุธหลายประการ ที่รอฟทการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยนะฮะ
มีวิธีการจัดซื้อจัดจ้างโดยวิธีเฉพาะเจาะจง
ทำให้ไม่เปิดให้มีการแข่งขันอย่างเป็นธรรมนะฮะ
แล้วก็อย่างที่บอก เขาบอกเลยว่าทำให้ผู้รับจ้างเนี่ย
ได้ในราคาที่สูงเกินควร
อาจจะขัดหรือแย้งต่อพรบการจัดซื้อจัดจ้าง
หากการบริหารพัสดุภาครัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย
ไม่ดำเนินการตามขั้นตอนมาตราที่สิบเอ็ดเนี่ย
แล้วก็ไม่เข้าข่ายข้อยกเว้น

อีกเป็นการขัดแย้งต่อมาตราแปดสิบสองอย่างชัดเจน

ไม่มีเหตุผลหรือน้ำหนักเพียงพอที่จะเข้าข่ายข้อยกเว้น
เกี่ยวกับการที่ต้องมีความจำเป็นต้องเร่งด่วน ค่ะ

ก็ไม่ทำให้กิจการของรอฟทเสียหาย
ล้มละลายแต่อย่างใด และการจัดทำและติดป้ายไม่มีเหตุผลทางเทคนิคที่ใช้เป็นข้ออ้างเพราะมีกิจการร้านค้าบริษัท
ในประเทศไทยที่สามารถจัดทำแล้วก็ติดตั้งป้ายประเภทดังกล่าวได้
เขาก็บอกว่าคณะกรรมการกำหนดราคาเขาจะมีการกำหนดราคากลาง

ก็มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการนำข้อมูลผู้ประกอบการอื่นมาเทียบราคาหรือเปล่า

แล้วก็ควรเปิดเผยรายงานต่อการประชุมคณะกรรมการดังกล่าวหรือเปล่า
หากพิสูจน์ว่าการดำเนินงานเนี่ยโปร่งใสเป็นไปตามกฎหมายที่สำคัญเนี่ย
ชื่อสถานีดังกล่าวเนี่ยได้รับพระราชทาน นะฮะ
ได้รับพระราชทานชื่อใหม่มาตั้งแต่เดือนกันยายนนะ
แต่เหตุใดจึงเร่งรีบดำเนินการในเดือนธันวาคม สองพันห้า
แล้วมาใช้วิธีการประมูลแบบเฉพาะเจาะจง นะฮะ
ทั้งที่รอฟทเนี่ยสามารถเลือกใช้การประมูลโดยให้มีคู่แข่งในการประมูลได้
ยกเว้นเขาบอกเนี่ยยกเว้น จะเอื้อประโยชน์กับเอกชนรายใดรายหนึ่งหรือเปล่า นี่ไง อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้พี่ศรีของเราเนี่ยก็เลยไปร้องให้สตงสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยนะฮะ
ตรวจสอบ นั่นแหละ นะเห็นไหมมีข้อให้สงสัยนะ อืม วันนี้ก็เลยได้รับคำชมเลย
วันนี้ คนชมใช่ไหม ใช่ ใช่ก็คือเมื่อก่อนอะคนจะชอบพูดว่าพี่ศรีก็ร้องอยู่ฝั่งเดียวอะ เป็นพระเอกค่ะ ร้องไปเรื่อย
ร้องเพลงอยู่ร้องแนวเดียวไม่ร้องแนวอื่นบ้างเลย
แกรู้คิวเลยไหมฮะมาถึงปุ๊บต้องยืนถ่ายรูปก่อน
ก่อนขึ้นไปเนี่ยแกจะรู้คิวว่าต้องหันรูปถือก่อนว่าจะมาทำอะไร
อาชีพเขา อาชีพเขานักร้อง เนาะ รู้เลยเห็นไหมลงจากรถปุ๊บจะต้องถ่ายรูปตรงไหนอะไรยังไง
ก็ดีแหละก็จะได้คือจริงแล้วก็มันจะได้ตรวจสอบโปร่งใสจริงเพราะว่าเขาอยู่สมาคมเลยนะพิทักษ์รัฐธรรมนุนไทย
สมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูลไทย